วันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาบรรดาเซียนตัวเลขไปขอโชคลาภกันดีกว่านะคะ
ก็วัดแห่งนี้มีสารแม่นาคพระขนงอยู่ก็เป็นที่รู้จักกันดีค่ะ
ก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วในเรื่องของการให้โชคลาภนะคะ
พอมาถึงแล้วก็ต้องนี่เลยค่ะซื้อทูบเทียนพวงมาลัยทองคำเปลว
มาไหว้อธิษฐานขอพรจากแม่นาคนะคะ
จากนั้นก็เอาแผ่นทองคำเปลวไปปิดที่รูปปั้นแม่นาค
วิธีการขอเลขเด็ดนี่ใช้นิ้วถูต้นตะเคียน
ก็จะเห็นเลขกันขึ้นมานะคะก็คนก็ตั้งใจถูกันอยู่สักพักเลยล่ะค่ะ
ก็มีคนที่ไปที่นี่เขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะ
ว่าเขาไปแถวไปที่นี่จากย่านเกษตรศาสตร์ไปขอเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
เพราะว่าถ้าสมหวังก็ต้องมาอีกมาขอบคุณอะไรแบบนี้นะคะ
หญิงสาวคนนี้บอกมาครั้งแรกมาจากแถวบางแคร์
ก็ชวนเพื่อนมามาขอเลขเด็ดด้วยการล้วงหายขอหวย
นี่ลองฟังเสียงเธอดูค่ะ
บอกไม่เจอเลขยัง เห็นเลขหก

แต่มาเที่ยวเนี้ยมาบน บนเรื่องอะไร โชค ย่าท่านก็เลยให้มาเป็น ขอโชค ค่ะ

เห็นเขาบอกว่ามาที่นี่เราจะได้โชคกลับไป
ก็เลยแบบนิดนึงอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนึ่งแล้วได้เลขอะไรมาครับเห็น เลขสองกับเลข

แล้วปกติเราเป็น เราชอบเสี่ยงโชคด้วยไหม

อบ เป็นไงผลผลเป็นไงที่ผ่านมา
ทำงานดีกว่า
คือของอย่างนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ

คนอาจจะมองในมุมว่างมงายหรือเปล่า

มันก็เป็นความสุขเล็กความหวังน้อย
ใช่ก็กระชุ่มกระชวยหัวใจคุณภาคภูมิเนี่ยค่ะ
เราไม่ได้รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเนี่ย

คือมันมีอะไรให้ลุ้นมันก็สนุกดีนะ
ถูกหรือไม่ถูกก็เออก็ว่ากันได้ลุ้นกันทุกงวดทุกงวดนะ

สองแปด ก็แล้วแต่คนเห็นนะ
แต่เราไม่มีเลขบอกในข่าวเราเลยนะคะ

เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงขอบคุณครับคุณเขียนมาสอนครับ